เอาล่ะน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับเคยไปร้านเป็ดพะโล้ร้านดังร้านนี้ไหม
เป็นร้านโปรดร้านประจำของผมเลยสงวังหิน
ไปบ่อยมาก เคยไปแต่ไปก่อนหน้านี้นานแล้วนะ
ใช่นี่ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้มันไม่ได้มีการแพร่ระบาดนะ
นี่ยังยังอยากจะไปกินเลยคือทางร้านเนี่ยชี้แจงมาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับบอกว่าครอบครัวเจ้าของร้านเนี่ยติดโควิดสี่คน
ลูกน้องเกือบร้อยชีวิตร้านนี้ร้านใหญ่จริงฮะ
สุดลูกหูลูกตาสุดไปยันที่จอดรถนั่นน่ะนะฮะ
คือเกือบร้อยชีวิตตรวจหาเชื้อแล้วเนี่ยตอนนี้ติดเพิ่มหนึ่งคนนะครับ
ขึ้นบอกว่าดวนสาขาสี่แยกวังหินครอบครัวเจ้าของกิจการร้านทรงเป็ดพะโล
สาขาสี่แยกวังหินขอแจ้งให้ทราบว่าเราทั้งหมดสี่คนติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คาดว่าติดจากการเดินทางไปจังหวัดชนบุรีเมื่อวันหยุดของร้าน
พอกลับมาก็มีอาการทันที
ด้วยความไม่แน่ใจจึงสั่งปิดร้านทันทีสิบสี่วัน

และไม่แน่ใจว่าใครติดไปบ้าง
แต่ทางครอบครัวไม่ได้สูงสิงกับใคร
ไม่ได้รับลูกค้าและไม่ได้ทำอาหารครับ
ทางร้านสั่งตรวจทุกคนภายในร้านเกือบหนึ่งร้อยชีวิต
ขณะนี้มีติดเพิ่มเพียงหนึ่งคนต้องขอโทษชาววังหินที่ทำให้ต้องเดือดร้อนและเสี่ยงไปด้วย

กว่าจะแน่ใจจริงว่า ไม่มีใครติดเชื้ออีก
ปัญหาของเราจะไม่ให้เป็นปัญหาของส่วนรวม
หากท่านมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้

ยินดีตอบทุกคำถามอย่างไม่ปิดบัง
พนักงานในร้านที่เป็นคนไทยไม่ติด
และพนักงานชาวลาวติดเชื้อหนึ่งคน
ในวันข้างหน้าที่ทุกอย่างดีขึ้น
แล้วจะกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจและเข้าใจครับ
ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีปลอดภัยครับ
ข่าวที่ว่าติดหมดทั้งร้านไม่เป็นความจริง
แต่เข้าใจไม่คิดโทษใคร
ทุกคนมีสิทธิที่จะตื่นตระหนก
แต่อยากให้ช่วยแก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะฮะ
ก็ในฐานะที่เราก็เป็นลูกค้าประจำเขาเหมือนกันนะ
ขอให้ทุกคนในร้านปลอดภัยนะครับ